ซึ่งนอกจากปฏิบัติการในถ้ำแล้วเนี่ยนะคะ นอกถ้ำการขุดโพรงการหาโพรงที่จะเข้าไปช่วยเด็ก
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่หลายภาคส่วนเข้ามาดูแล
หนึ่งในนั้นคือกรมทรัพยากรธรณีค่ะไปสำรวจโพรงเพื่อที่หาเพื่อที่จะหาขุดแล้วก็เจาะลงมาในแนวดิ่งนะคะ
แผนการเป็นอย่างไร วางแผนไว้อย่างไร ต่อสายพูดคุยกับคุณนิวัฒน์บุญนพนะคะ
ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรณีเขตหนึ่ง

นะครับ ภารกิจภารกิจ ของเราในระยะแรกๆเนี่ยที่ เราจะไปสำรวจหาโพรงหาอะไรเพื่อที่จะ หาความเป็นไปได้ที่จะเจาะลงไปเนี่ย ค่ะ ค่ะ
เพื่อช่วยเบื้องต้นในส่วนของการส่งน้ำส่งอาหารอะไรเนี่ยนะครับ
ภารกิจตรงนั้นหยุดไปแล้วเพราะว่าได้มีการพบเด็กแล้ว
แต่ว่าภารกิจของเราปัจจุบันเนี่ยเราเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว
ถ้าบริเวณตรงนั้นอยู่บริเวณใกล้ถ้ำนะครับ
เราก็มีโอกาสที่น้ำเนี่ยจะไหล

ลงไปในถ้ำไปเติมน้ำในถ้ำได้ตลอดเวลา
ซึ่งจุดตามลำห้วยพวกนี้ครับ
กรมทรัพยากรธรณีจะต้องมีหน้าที่ไปชี้ตำแหน่งนะครับ
โดยอาศัยองค์ความรู้ทางธรณีวิทยา

ค่ะงั้นแปลว่าณตอนนี้เนี่ยหน้าที่ที่ผอดูแล
คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลดระดับน้ำในถ้ำถูกไหมคะ
ไปช่วยสนับสนุนการลดระดับน้ำในถ้ำนะครับ
เพื่อช่วยสนับสนุนให้สามารถที่ในถ้ำเนี่ยมีระดับน้ำที่ลดลงครับ
ค่ะเอ่อผอคะตอนนี้ผอเนี่ยอยู่ดูแลพื้นที่ที่ช่วยสนับสนุนเนี่ยนะคะ
อยู่ทางฝั่งไหนจุดไหนพิกัดไหนบ้างอะคะ
งานที่เราทำในในส่วนที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือไปหาลำห้วยสำรวจหาลำห้วยที่ที่มีการรั่วของน้ำลงไปใต้ดิน
แล้วก็ไปเติมน้ำทำให้เกิดการเติมน้ำในถ้ำเนี่ยเราพบปัจจุบัน
เมื่อวานเนี่ยเราพบเราพบสองจุดนะฮะ แล้ว ก็คือเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ย ค่ะ ค่ะ
เราไป ได้ทำการสำรวจแล้วก็มีมีการแก้ไขปัญหาแล้วหนึ่ง จุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ก็คือบริเวณทางตอนเหนือของถ้ำนะครับก็คือ บริเวณที่เรียกว่า ห้วยผาหมีนะครับ
บริเวณบ้านผาหมีนะครับ ตรงนั้นจะมีลำห้วยซึ่งซึ่งมีปัญหาน้ำรั่วลงไปใต้ลำห้วยผ่านช่องว่างในชั้นหินนะครับ
ตรงนี้เราก็ได้ไปทำการสำรวจร่วมกับทางกรมชลประทานนะครับ แล้วก็ในส่วนของการแก้ไขปัญหาก็คือไปวางทำฝายชั่วคราวขึ้นมานะครับ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วางท่อระบายน้ำแทนที่จะน้ำจะไหลผ่านบริเวณพื้นผิวลำธารแล้วก็จะไหล หรือไหลซึมลงไปในถ้ำได้
ตอนนี้ไม่ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้แล้วเพราะว่าเราให้น้ำเนี่ยไหลผ่านจากฝายที่เราทำขึ้นมาชั่วคราวเนี่ยนะครับ แล้วก็ไหลไหลไปตาม ค่ะ
ซึ่งเรียกซึ่งเรียกว่าลำห้วยปากหินไฟนะครับ
ห้วย อะไรนะคะ หรือมีอีกชื่อหนึ่งคือห้วยผาฮีนะครับ
ซึ่งทางกรมทรัพยากรธรณีก็ได้สำรวจพบว่า
มีลักษณะของการรั่วของน้ำลงไปในถ้ำ
เติมน้ำเข้าไปในถ้ำในลักษณะเดียวกันกับบ้านผาหมี
ซึ่งในวันเราทำกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

นะครับก็มีทั้งหน่วยงานมากมายนะครับมีทั้งกรมชนประธานกรมทรัพย์ธรณีนะครับ
ในด้านอุทยานแห่งชาตินะครับแล้วก็ปพ.
เรามีบริษัทเชฟรอนนะครับ ในส่วนของอีกบริษัทปตทก็มาร่วมส่งในเรื่องของท่อมา
ให้อนุเคราะห์เรื่องท่อมาด้วย
ตั้งเป้าไว้สองที่ในในระยะแรกเนี่ยครับ
ก่อนหน้านี้น้ำที่สูบออกมาจากในถ้ำเนี่ย
สีของน้ำหลายฝ่ายประเมินว่าเอ๊ะมันเป็นสีของ
สคล้ายกับน้ำที่อยู่ในลำห้วยผาฮี
มันก็อาจจะอย่างที่ท่านผอบอกไปเมื่อสักครู่นี้
ว่าน้ำในลำห้วยผาฮีเนี่ยมันอาจจะมีตาน้ำแล้วก็เล็ดลอดเข้ามา
ทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้น
จุดนี้ถือว่ามีปัญหาในการทำงานของเจ้าหน้าที่ไหมคะ
แล้วตอนนี้เราเจอจุดบอดตรงนี้หรือยังคะ
พวกนี้มันเป็นน้ำตามธรรมชาติอยู่แล้วครับ

แล้วก็ลักษณะของถ้ำหินปูนภูเขาหินปูน
มันก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะมีรอยรั่วรอยล้าวนะครับ
แล้วก็เกิดการละลายของเนื้อหินปูนนะครับ

นะครับไอ้พวกนี้ก็เป็นช่องทางที่น้ำจะไหล
ทั้งไหลเข้าก็ได้ไหลออกก็ได้ นะครับ อืมค่ะ

แล้วก็ไปดูว่า มีอุปสรรคขัดขวางในเรื่องของการไหลออกของน้ำหรือไม่นะครับ
ส่วนจะเป็นถ้ำที่แยกออกมานะครับ
แล้วก็อีกบางส่วนก็จะเป็นลำธารตาน้ำตาที่พื้นที่ซับน้ำนะครับ
ตรงไหนที่มีอะไรกีดขวาง
เราก็มาแจ้งทางส่วนกลางส่วนกองอำนวยการนะครับ
ที่จะไปช่วยกันเอาออก
อย่างนี้ก็จะช่วยในเรื่องของงานน้ำน้ำไหลออกได้อีกส่วนหนึ่งครับ อ๋อ ค่ะ
ผอคะที่บอกว่าสองจุดที่ทำเนี่ยทางเหนือห้วยผาหมีเสร็จแล้วเมื่อวานทางใต้ห้วยผาฮี
เนี่ยมันส่งผลกับระดับน้ำยังไงมีตัวเลขรายงานหรือว่ามีความคืบหน้าตรงนี้ไหมคะ
เกี่ยวกับระดับน้ำในถ้ำมันลดลงไปได้เยอะไหมหลังจากปิดสองจุดนี้แล้ว

แต่ว่าคงไม่ใช่คงไม่ได้มีผลจนจะถึงขนาดว่ามากมายอะไร
แต่ว่าช่วยได้ส่วนหนึ่งที่ จะช่วยลดระดับลงไปได้บ้างนะครับ
แล้วก็อันนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณฝนด้วยครับ
ถ้าปริมาณฝนน้อยลงก็จะช่วยได้เยอะขึ้นครับ
แต่ถ้ามากถ้าปริมาณฝนมากขึ้นก็ต้องวางแผน เสริมในเรื่องท่อเรื่องอะไรกันเพิ่มเพิ่มเข้าไปครับ
ค่ะเอ๊ะแล้วอย่างนี้ภารกิจของผอแล้วก็อีกหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
หลังจากนี้เนี่ยจะต้องไปสำรวจหาพวกรอยแยกรอยเลื่อนการรั่วไหลจากลำทานอะไรแบบนี้เพิ่มเติมอีกกี่จุด
คะ

ครับผมครับผมว่าไงนะครับไม่ได้ยินครับขอขอประทานโทษ
หลังจากนี้ภารกิจของผอแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะ
จะต้องไปสำรวจในพื้นที่จุดตรงไหนเพิ่มเติมอีกไหมคะ
เกี่ยวกับพวกรอยแยกรอยเลื่อนแล้วก็การลั่วไหลจากลำทานนะคะ
ครับเราทำอยู่ทุกวันครับแล้วก็พรุ่งนี้เราก็มีเป้าหมายที่จะไปทำเพิ่มอีกครับ

ครับเราจะหาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงทาง ข่าวต่างๆในภาพรวมเนี่ย
ทางกองศูนย์อำนวยการร่วมเนี่ยโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดจะเป็นคนรายงานใน ในภาพรวมนะครับ

ค่ะผอทิ้งท้ายนิดนึงนะคะการทำงานเนี่ยมีอุปสรรคอะไรหรือว่าเรากังวลเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
การทำงานไม่มีความกังวลอะไรเลยครับ
นะครับเราตั้งเป้าไว้ว่าจะจะไปสำรวจในจุดที่เรา ศึกษาข้อมูลจากในห้องในห้องทำงานนะครับ
แล้วก็เราลงภาคสนามไปตรวจสอบก็พบจริงนะครับ
แล้วก็ทีมงานที่จะช่วยกันในเรื่องของการแก้ปัญหาก็พร้อมนะครับ
แล้วก็วางแผนเป็นไปตามเป้าหมายหมดเลยครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ก็ส่งกำลังใจให้ท่านผอแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะให้ทำลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพนะคะสำหรับการวางแผนในวันต่อๆไปด้วย

สวัสดีค่ะส่งกำลังใจให้หนักเลยนะคะ
สำหรับเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยผอลงไปสำรวจจุดต่างๆที่อาจจะเป็นจุดรั่วไหลที่เข้าไปอยู่ในถ้ำ
ว่าจะเป็นทางฝั่งของด้านผาหมีหรือว่าทางทิศใต้ที่ลำห้วยผาฮี
ตอนนี้ก็ถือว่าจุดที่อาจจะเป็นอุปสรรคที่จะทำให้น้ำมาเพิ่มในถ้ำเนี่ยก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรละ
เจ้าหน้าที่กำลังสำรวจหลาย ๆ จุดที่อาจจะมีน้ำรั่วซึมเข้ามา ใช่